โอ้โหเป็นคุณครูมาทั้งชีวิต
เริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงอายุสิบเจ็ดปีก็เป็นคุณครูแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ
ท่านนี้แหละครับที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในภาพกำลังเดินอยู่นี่
คือคุณครูทองล้อมดีแท้
แม่พิมพ์ของชาติวัยแปดสิบสี่ปีแล้วนะครับ
เขาบอกว่าเป็นครูมาสิบเจ็ดปีขออภัยครับตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี
สอนลูกศิษย์ลูกหานะครับมาหลายรุ่น
ยาวกว่าหกสิบเจ็ดปีแล้วน่าทึ่งจริงนะครับ
ปัจจุบันคุณครูทองล้อมยังสอนนักเรียนด้วย
วิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมห้าและประถมหก
ที่โรงเรียนสนิทวิทยาหนึ่งอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
คุณครูทองล้อมก็เปิดใจกับทีมงานตลอดข่าวว่า
การเป็นครูก็เปรียบเสมือนเป็นกระจกเงาของเด็กนะครับ
คือว่าครูเป็นอย่างไรเด็กก็จะเป็นลักษณะเช่นนั้น
ก็คือการสอนของคุณครูเนี่ยมันจะมีผลกับนักเรียนมากเลยนะครับ
และสิ่งที่ครูทองล้อมยึดถือมาตลอดก็คือ
อย่าไปขโมยเวลาของเด็กอย่าไปขโมยเวลาดอกของเด็กก็คือสำหรับโรงเรียน
บางโรงเรียนนั้นถ้าครูไม่มาสอนเสียหนึ่งคนเนี่ย
ลูกศิษย์ก็อาจจะไม่ได้รับความรู้เป็นหลายสิบคนนั่นทำให้คุณครูทองล้อมบอกเลยนะครับว่า
ไม่เคยขาดสอน นอกเหนือจากว่าจะป่วยจริงๆมา ไม่ไหวก็เลยต้องพักผ่อนค่ะ อืม
แต่ถ้ามีธุระปะปังที่ไหนจำเป็นก็ไปแต่ถ้าไม่จำเป็นยังไงขอมาสอนนักเรียนก่อน
นั่นคือหลักการที่คุณครูทองล้อนั้นยึดถือมาตลอดก็คือไม่ขโมยเวลาของเด็ก
ให้เวลาของเธอนั้นในการสอนเด็กนักเรียนอย่างเต็มที่เลยนั่นเอง
สุดยอดน่ารักมากเลยนะคะคุณครูแต่ละท่านก็มีวิธีการสอนที่แตกต่างกันออกไปนะ